ผู้ชายคนนี้เขาดื่มเหล้าขาว
ดื่มเหล้าเมาแล้วก็ทำร้ายชาวบ้าน
คุณคิดดูสิมือนึงถือขวดเหล้าขาว

แล้วตำรวจก็มีไม้งามมามีโล่มา
แต่กว่าจะชาร์จตัวได้มันชุนละมุนวุ่นวาย
เหนื่อยกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
โอ้โหดูสิคุณผู้ชมกว่าจะจับตัว
ใช่แล้วตำรวจมีอะไรบ้างอะคุณไม้งาม เหล็กคุณเหล็กง่าม
เหล็กขอเหล็กขอเนี่ยตอนแรกผมยังสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไร

แล้วนั่นก็มีโล่ด้วยเห็นไหมเนี่ยค่ะตัวฝั่งนั้นน่ะ
ชายที่เขาคุ้มคลั่งเขาก็มีอาวุธเขามีเขียว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ตำบลเสือโฮกที่อำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
ซึ่งตำรวจก็เอาเหล็กง่ามไปจับตัวไปชาร์จตัวนายพิชัยอายุห้าสิบสี่ปี
พี่ชายเขาเมาค่ะเขาดื่มเหล้าขาวจนเขาคุ้มคลั่ง
แล้วในมือมีเขียวอยู่ก็ถือเขียวจะทำร้ายตำรวจด้วย
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ชุนละมุนกันพยายามกว่าจะจับตัวได้เนี่ย
เขาบอกว่าจริงตอนก่อนจะชาร์จตัวนะตัวนายพิชัยพอเขามีเขียวอยู่
เขาก็แบบพุ่งทำร้ายตำรวจตลอดเวลาตะโกนด่าตำรวจอีกอะค่ะ
กว่าจะล็อกตัวได้นี่เหนื่อยนะแล้วคุณคิดดูสิ
ตอนที่อันนี้อันนี้อาวุธของเขาเห็นไหมเป็นเคียวยาวห้าสิบเซนแบบนี้

แล้วกว่าจะล็อกตัวได้เหนื่อยเลย
ขนาดใส่กุญแจมือตัวนายพิชัยเขายังดิ้น
ยังมองตำรวจตาขวาง

ใช่จับทำไมต้องจับสิครับเพราะนี่เขาไปฟันคนอื่นนะ

ไปฟันชาวบ้านไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ

ก็มาเลยมาฟันจนในตีเขาเจ็บที่แขนที่ขา

ลองฟังค่ะ แล้วเคยมีเรื่องกันมาก่อน นอนในรถ นอนอยู่ในรถคุณลุงมาทำอะไรที่นี่ เฝ้าเครื่องสูบน้ำครับแล้วเคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม เฝ้าเครื่อง ไม่เคยรู้ไม่รู้จัก เนี่ยไม่เคยรู้จักเลยอยู่ๆชายคนนั้นคุ้มคลั่งก็มาฟัน
นะฮะแล้วเขาบอกไอ้แผลด้านบนเนี่ยเหนือข้อศอกนี่คุณตอนแรกนะเลือดไหลไม่หยุดเลย เนี่ยนายตีก็ได้รับบาดเจ็บไง
กับนายตีเสร็จแล้วอะหลังจากนั้นเขาก็คลั่งต่อตำรวจเลยต้องพยายามสยบก่อนเพราะว่ากลัวว่าจะมีนายกนายขอนายคอเนี่ยถูกนายพิชัยทำร้ายอีกนะคะนี่
ตำรวจเนี่ยก็เกือบจะโดนแล้วเหมือนกันทีนี้พอ
คุมตัวพี่ชัยไว้ได้เนี่ยตำรวจก็พาขึ้นรถต้องไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะครับ